แต่ว่าตอนนี้เราไปดูเรื่องของศพผู้เสียชีวิตหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตำรวจก็เตรียมส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

ว่าสามารถที่จะยืนยันตัวบุคคลได้แล้ว สิบเอ็ด รายนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกพงศกรทิศโชธนะฮะ
หัวหน้ากลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคล
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เปิดเผยนะครับว่าสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะ
ได้รับการประสานจากตำรวจสพภูตาหลวง
จะนำร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายเก้ารายเป็นหญิงสี่รายนะครับ
ส่งมาชนะสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวศ
เบื้องต้นสภาพศพที่ถูกเพลิงไหม้สามารถจดจำใบหน้าได้ สิบเอ็ด ศพ
ส่วนอีกสองศพเป็นชายกับหญิงยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้
โดยร่างทั้งหมดคาดว่าจะมาถึงนิติเวชช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
แล้วก็เริ่มตรวจพิสูจน์ศพวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพื่อให้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
ซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกับกลุ่มงานทัตกรรมโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ซึ่งจะมีการตรวจหาสารเสพติดแอลกอฮอล์
แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือตรวจคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือด
ซึ่งเป็นสารพิษที่ทำให้เลือดแข็งตัว
แล้วก็เชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
เชื่อว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมอบร่างคืนให้กับญาติ
ได้ไปบำเพ็ญกุศลต่อนะฮะ
ส่วนอีกสองศพนะครับที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนได้
จะมีการประสานตำรวจค้นหารายชื่อบุคคลศูนย์หาย
ก่อนจะเชิญญาติมาเทียบเคียง ดี เอ็น เอ
เบื้องต้นสภาพศพนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับสำหรับสองศพนี้แต่ยังไม่ทราบว่าเปลี่ยนแปลงจากการบาดเจ็บหรื
เพลิงไหม้ก็ต้องมีการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับดูจากประวัติทันตกรรมแล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ เทียบกับญาติพร้อมกับย้ำนะครับว่าสถาบันนิติเวช
ขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ที่แม่นยำชัดเจน
เนื่องจากที่ผ่านมามีแผนเผชิญเหตุ
รองรับภัยพิบัติใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
แต่ก็ยอมรับนะครับว่าการตรวจพิสูจน์ศพจากเหตุเพลิงไหม้มีอุปสรรคครับ
จากสภาพศพที่ไหม้เกรียมหรือว่าไม่ทราบตัวบุคคล
แต่ก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราไปดูรายชื่อหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ของผู้เสียชีวิตที่มีการยืนยันออกมาแล้ว
คือมีทั้งหมดสิบสี่ศพแน่นอนนะคะ
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่จะยังไม่ทราบว่าตกลงแล้วเป็นใครค่ะ
แต่ว่า สิบสาม รายชื่อนั้นมีนะคะ
อะท่านแรกนะคะบอกชื่อว่าจ่าเอกวรากุลจำรัดอายุสามสิบสองปี ครับ
ศพที่สองจ่าเอกสมรัฐนะคะหินเทาอายุสามสิบเอ็ดปี
ท่านที่สามที่เสียชีวิตคือนายกรวิทย์เมงคัมมีอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ท่านที่สี่นายสุรการเรืองฤทธิ์อายุสามสิบห้าปี
ท่านที่ห้านะคะนางสาวนัทธิดาม่วงที่มาอายุยี่สิบแปดปีค่ะ

นายเจษฎาพรปิ่นอนงอายุยี่สิบปี
หลายคนอาจจะมีหนึ่งในครอบครัวเพื่อนที่ไปเที่ยวที่นี่ลองดูรายชื่อนะคะ
ท่านที่เจ็ดที่เสียชีวิตคุณวิริยะแต่งสง่าอายุสามสิบเอ็ดปี
นางสาวพรมพรภูลสวัสดิ์อายุสิบแปดปี
นางสาววาทินีหุยทุมานอายุสิบเก้าปี
จ่าเอกรังสิมันวนิชโรจนาการอายุสามสิบปี
นายฉัดชัยชื่นค้าอายุสามสิบปีค่ะ
นายนัฐกรมีชำนาญอายุสี่สิบเก้าปี ครับ
นะคะนางสาวสวิตาจันทาอายุสามสิบเก้าปี
ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยอีกหนึ่งศพตอนนี้ยังรอการยืนยันรายชื่ออยู่ค่ะ
ใช่ครับส่วนข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดชนบุรีนะฮะเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
มีการรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ซึ่งมีตั้งแต่บาดเจ็บสาหัสถูกไฟไหม้ร่างกายเกือบทั้งตัว
บาดเจ็บผู้พองสำลักควันจนไปถึงบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รวมตอนนี้ สามสิบสี่ ราย
รายนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในโรงพยาบาลนะ
ยังไม่รวมคนบาดเจ็บเล็กน้อยที่กลับบ้านไปได้แล้วนะครับ
คนที่อยู่โรงพยาบาลแยกเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ

โดยใน ยี่สิบสาม รายมีอาการสาหัส สิบสี่ รายนะครับ
คนที่มีอาการสาหัสสิบสี่รายนะครับ
คนแรกเป็นชายยังไม่ทราบชื่ออายุ สามสิบห้า ปี
คนที่สองคือนาวาโทผลิตเดชชุ่มเงินอายุสี่สิบปี
คนที่สามนะฮะเป็นชายไม่ทราบชื่ออายุยี่สิบห้าปี
คนที่สี่คือจ่าเอกทันพิสิทธิ์กันเกตอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนที่ห้านะครับเรือตรีเศรษฐศักดิ์จันทราอายุยี่สิบหกปี
คนที่หกเป็นผู้หญิงไม่ทราบชื่ออายุสามสิบปีนะครับ
คนที่เจ็บเจ็ดนะฮะที่บาดเจ็บสาหัส
ก็คือนายภูรินัทไม้เจริญอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนที่แปดนะครับเป็นผู้ชายชาวลาวนะฮะอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ส่วนคนที่เก้าคือนางสาวสิริวัลร่วมสุขอายุสิบแปดปี

คือนางสาวปาริชาติขวัญยืนคงอายุ ยี่สิบหก ปี
คนที่สิบเอ็ดเป็นชายไม่ทราบชื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
คนที่สิบสองเป็นนางสาวสิริพรทองสวัสดิ์อายุยี่สิบเก้าปี
คนที่สิบสามคือชายไม่ทราบชื่ออายุสามสิบปีนะครับ
และคนที่สิบสี่เป็นหญิงไม่ทราบชื่ออายุยี่สิบสามปี
อันนี้เป็นกลุ่มคนที่บาดเจ็บสาหัสสิบสี่ราย
ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ

ทีนี้ไปดูผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บปานกลางนะคะคุณผู้ชมคะ

มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนอยู่ในเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะคะ
บาดเจ็บปานกลางเนี่ยนะคะคนแรกเลยคุณนายบุรินนะคะมะนาวนอกอายุยี่สิบหกปี
นายสิริชัยราชพิทักษ์อายุสามสิบเก้า
คือนางสาวอธิษฐานจริยวรกิติค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนที่สี่ที่บาดเจ็บปานกลางนางสาวโสพิษฐาวงคำหารอายุยี่สิบสองปี
คนที่ห้านายชายานินศรีทัพทิมอายุยี่สิบสี่ค่ะ
คนที่หกนางสาววิพาดาภูลสะสมทรัพย์อายุยี่สิบเก้าปี
คนที่เจ็ดนางสาวณลินีบุญประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
คนที่แปดนางชนิดนันจันฟองอายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
ชื่อว่านายชะลิดค่ะอายุสี่สิบแปดปี
นี่คือที่รวมๆแล้วบาดเจ็บปานกลางค่ะ
ไปดูที่รักษาตัวอยู่ที่อีกหนึ่งโรงพยาบาลด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นกลุ่มผู้บาดเจ็บนะคะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวัดยานสังวรารามวรมหาวิหาร
คุณผู้ชมลองดูรายชื่อนะเพราะว่าจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
สองรายด้วยกันก็จะมีนางสาวณัฐพิษณัฐนิตนะคะพิกุลแก้ว
และจ่าโทพงธรฟายระหารค่ะก็เรามี รายชื่อที่โรงพยาบาลสัตหีบมาด้วยอีก
จะเป็นเก้าคนนะคะโรงพยาบาลสัตหีบ
ตามหน้าจอนะฮะนางสาวรัสสิกาอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายอติราชอายุ สามสิบ ปี
นางสาวสินสุภาอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายสมชัยอายุ สี่สิบสี่ ปี
เรือเอกพันทิพย์อายุสามสิบเอ็ดปี
นายธนทรอายุห้าสิบปีนายสิทธิชัยอายุยี่สิบสามปี
จ่าเอกธนวินอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็นายธนกฤษอายุสามสิบหกปีนะครับ
นี่คือทั้งรายชื่อของผู้เสียชีวิต
แล้วก็รายชื่อของผู้บาดเจ็บที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
อันนี้เช็คมาหมดแล้วนะว่าถูกต้องนะครับ
โดยที่ทางปพจังหวัดชมบุรี
ได้มีการรายงานเรื่องของผู้บาดเจ็บออกมานะครับ

บอกว่าผู้บาดเจ็บตอนนี้รวมเป็นสามสิบเจ็ดรายนะคะ
แล้วก็มีเพิ่มที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา

รายก็จะมีชื่อนายพัทรกฤษค่ะสุวรรณฉิมอายุยี่สิบสามและมี
นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะนะคะก็มีรักษาที่โรงพยาบาลจอมเทียนอีกหนึ่งรายด้วยชื่อว่าคุณวิมุตติพงศ์สุขด้วยค่ะ ก็รายงานรายชื่อที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน สี่สิบ รายนะ
ส่วนผู้เสียชีวิตนะฮะก็มีสิบสี่ศพนะครับ
น้องพีชฮะน้องพีชรู้จักคนไหนบ้าง
เห็นบอกว่าจ่าเอกรังสิมันนี่รู้จักใช่ไหมครับ

เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับอันนี้ก็เสียชีวิต

คุณภูรินัทไม้เจริญอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้เป็น

มือกลองของวงที่ถูกไฟคลอกอันนี้บาดเจ็บสาหัส
อีกคนหนึ่งที่คุณพีชรู้จักก็คือคุณอติราชเจริญกัน

โดนไฟไหม้ใบหน้าแล้วก็ศีรษะนะครับ